คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนาอดีตสมาชิกพักพลังประชารัฐ

เออนั่นแหละด่วนที่สุดนะครับ
ร้องขอให้สารรัฐธรรมนูล
ให้ตรวจสอบผู้ตรวจการแผ่นดิน

คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะครับอดีตสสขออภัยครับอดีตสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า

ผู้ตรวจการแผ่นดินมีหน้าที่และอำนาจส่งเรื่องให้สารรัฐธรรมนูล
วินิจฉัยหน้าที่และอำนาจของรัฐสภา
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบแปด มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า และมาตรา สองร้อย
โดยอ้างรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสาม ได้หรือไม่

การกล่าวอ้างถึงรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบแปด มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า และ สองร้อยเจ็ดสิบสอง นั้น
เป็นกรณีเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของรัฐสภาใช่หรือไม่
รัฐสภาต้องเป็นผู้ทำหนังสือถึงสารรัฐธรรมนูลใช่หรือไม่
การมีมติให้ดำเนินการดังกล่าวของผู้ตรวจการแผ่นดิน

แปลเป็นภาษาทั่วไปบอกว่า
ก็คือคุณเป็นตัวกลางคุณไม่ได้เป็นผู้เดือดร้อน
คุณไม่ได้เป็นผู้ได้รับผลกระทบคุณไม่ได้เกี่ยวข้อง
คุณยื่นได้เหรอผู้ตรวจการแผ่นดินอันนี้คุณเรืองไกรคิดแบบนั้น
โดยเรื่องนี้นะครับเกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูลหลายมาตรา
กฎหมายหลายฉบับหลายมาตราซึ่งสารรัฐธรรมนูลย่อมรู้เอง
และเคยวินิจฉัยกรณีผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้วินิจฉัยหลายครั้งแล้ว
จึงได้ส่งหนังสือถึงสารรัฐธรรมนูลขอให้ตรวจสอบว่า
การทำหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นถูกต้องหรือไม่ครับ
คุณผู้ชมครับเรืองไกรลีกิจวัฒนะครับ
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เขามีงานสารรัฐธรรมนูลพบสื่อมวลชนนะ
เพราะฉะนั้นต้องไปดูกันหน่อยค่ะว่าในงานนี้เขามีการบรรยาย
เขามีการให้ความรู้อะไรหรือเปล่านะคะ
สารรัฐธรรมนูลเขาจัดงานโครงการสารรัฐธรรมนูลพบสื่อมวลชน
นายวรวิทย์กังสาสิเทียมมาเป็นประธาน
แล้วก็มีผู้ทรงคุณวุฒิมาอย่างนายจรรย์ภักดีธนากุล
ช่วงนี้เราจะได้ยินชื่อนี้ในข่าว อดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมาเป็นผู้บรรยายค่ะ อืม
โดยประธาน ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ
ให้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่แล้วก็อำนาจของสารรัฐธรรมนูล
เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและจะเห็นได้ว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
มุ่งหมายให้สื่อให้สื่อสารมวลชนเป็นกลไก และสื่อกลางสำคัญในการนำเสนอความรู้
ข้อมูลให้กับประชาชนให้เข้าใจข้อเท็จจริงที่ถูกต้อง
ส่วนทางด้านคุณจรรย์ภักดีธนากุลที่มาบรรยายเนี่ยนะคะ
ก็พูดบอกว่าสารรัฐธรรมนูลเนี่ยไม่มีโอกาสพูดแก้ตัวกับสังคมในทุกเรื่องนะ
เขียนในคำวินิจฉัยให้กระจ่างไม่โต้แย้งไม่โต้เถียงกับประชาชน
ที่สำคัญต้องทำโดยความบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็ตรงไปตรงมา
บิดเบือนข้อได้จริงใช้กฎหมายให้ถูกต้องตามหลักนิติธรรม
ถ้าระบบศาลไม่เป็นที่เคารพนับถือแล้วเนี่ยมันจะเกิดความเดือดร้อน
ต้องเป็นกลาง
ต้องเป็นตัวกลางระหว่างสองฝ่ายที่ขัดแย้งกัน
ไม่ใช่ยุโยงให้ใช้กฎหมู่ให้คนลงถนน
แล้วก็จะทำให้เกิดความล่มสลายทางเศรษฐกิจตามมา
นะคะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศงานเมื่อวานนี้ศาล